เป็นคลิปความสวยงามของการรำ
คนที่รำเนี่ยนะคะเขาเป็นสาวประเภทสองนะคะ

แต่ว่าลีลาการไร่รำของเขานี้
ถือว่าสวยงามมากนะคะอยากให้ไปชมค่ะ
เป็นไงครับใครเห็นใครก็ต้องชื่นชม

เป็นนักเรียนผู้พิการจากโรงเรียนอาชีวะ
พระมหาไถ่พัทยาชนบุรีค่ะ
เขาก็ฟ้อนรำเปิดงาน
ค่ายผูกสัมพันธ์สารฝันเด็กพิการครั้งที่เก้า
รำได้อย่างสวยงามและสนุกสนานนะคะ
ซึ่งล่าสุดมีผู้เข้าชมคลิปแล้วมากกว่า
สี่แสนครั้ง และมีชาวเน็ตชื่นชมในความสามารถของน้องคนนี้เป็นจำนวนมากนะคะ ครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปเลยค่ะ
ไปติดต่อกับนายอุ้มบุญหมายเขาอายุสิบเจ็ดปี
สาวคนนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะเป็นสาวประเภทสองผู้พิการในคลิปนี่แหละนะคะ ท่านนี้เลยนะ
เปิดเผยว่าตนเองพิการมาตั้งแต่กำเนิด
ปัจจุบันเรียนคอมพิวเตอร์อยู่อยู่ที่อาชีวะพระมหาถ่ายพัทยานี่แหละ
ตั้งแต่เด็กจะเป็นคนกล้าแสดงออกอยู่แล้ว

เคยขึ้นประกวดมาแล้วนะคะ

ใช้เวลาฝึกซ้อมหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
ก็สามารถรำได้อย่างสวยงามสนุกสนานแบบนี้
น้องอุ้มบุญนะคะบอกว่าอยากเป็นแรงบันดาลใจ

ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อย
แต่ก็ยังสู้อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปแล้ว

เราเห็นพลังของเธอเต็มที่นะในการรำครั้งนี้นะ
แล้วก็ทำให้อีกหลายคนที่มีครบสามสิบสองจะได้ไม่ย่อท้อ
แม้ว่าเรื่องของใจเราอาจจะหล่นตุ๊บหายไปไหนก็ตาม